ขย่ำกัดเจ้าของครับแล้วเนี่ยข้างหลังของเราสองคนเนี่ยนะฮะ
ตัวที่อยู่หลังผมเนี่ยเนี่ยคือตัวต้นเรื่อง
ตัวนี้ชื่อปีโป้อายุสองปีครับ
แล้วคุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าโดนกัดนะคมเขี้ยวของมันฝังลงไป
จนเนื้อเปิดเกือบเห็นกระดูกคนเจ็บ

มีวัยรุ่นที่ถูกกัดอีกสองคนครับ

คนที่เป็นเหยื่อไอ้เจ้าปีโป้สามคน

โดนเข้าไปที่แขนซ้ายและขาขวา

ส่วนคนนี้เป็นผู้ชายครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
พิกัดจุดเกิดเหตุอยู่ในซอยเทพารักษ์ เก้าสิบหก ซอยย่อยพัฒนาสุข แปด ในตัวเมืองสมุทรปราการ
นี่คือคุณยายจำรัฐอายุเจ็ดสิบแล้วถูกกัดไปหลายแห่งแผลเวอะเลยครับแขนซ้าย
แล้วก็โดนเข้าไปที่บริเวณหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยโดนไปอีกประมาณสี่แผล
ดูสิครับนี่ขนาดย้อมสีแล้วนะยังน่ากลัวเลยอะนี่คนแรก
คนที่สองชื่อว่าคุณสรินทิพย์อายุ ยี่สิบห้า ปีคือคนนี้เบญจเพสพอดีด้วย
โดนกัดเข้าไปฮะเย็บไปยี่สิบเอ็ดเข็มแขนซ้ายและขาขวา
อีกหนึ่งคนครับชื่อว่าคุณชลเทพอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนนี้โดนเข้าไปที่แขนซ้ายครับ
ทั้งสามคนเนี่ยโดนไอ้เจ้าปีโป้อายุสองขวบซึ่งก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็ก
แล้วก็เล่นกับมันทุกวันเนี่ยกระโจนกัดฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึงไปกัดเจ้าของอะ เหรอ คาดว่าน่าจะตกใจ คือจู่ๆเนี่ย
มันมีเสียงคนทะเลาะกันดังเกิดขึ้นไอ้เจ้าปีโป้ก็คงจะตกใจไม่คุ้น อื
ก็เลยเข้าไปกระโจนกัดนะฮะคิดว่าจะมีเรื่องเอาไปคุยกับตานิยมหน่อย

อายุเจ็ดสิบสามเป็นแฟนของยายจำรัด ตาเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงพิทบูมีสองตัวนะตัวใหญ่ตัวโตชื่อว่าปีโป้ก็คือไอ้ตัวที่มันกัดสามคนนั่นแหละอายุสองปีแล้วไอ้ตัวเล็กชื่อว่าจัมโบ้อายุเจ็ดเดือน
มีปีโป้และจัมโบ้นะครับที่บ้านหลังนี้ ลูกชายเอา
เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กเล่นกับมันทุกวันก็ไม่คิด
ก็คือเมื่อวานนี้กำลังตั้งล้อมวงกินหมูกระทะอยู่นะฮะ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยนี่เตายังอยู่เลยนะ
มีการต่อปลั๊กออกมาเพื่อจะเสียบปลั๊กเสียบไฟ
หลานสองคนก็คือคุณสรินทิพย์อายุ ยี่สิบห้า กับคุณชลเทพอายุ ยี่สิบเจ็ด

ทะเลาะกันว่าเฮ้ยพี่ไปเอาปลั๊กนี้มาใช้ได้ยังไง

เถียงกันแล้วเสียงมันดังปั๊บเนี่ยไอ้เจ้าปีโป้คงตกใจอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะมันก็เลยกระโจนเข้ามากัด
จังหวะที่ปีโป้เข้ามากัดคุณสรินทิพย์เนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ายายจำรัฐเห็นว่าหลานกำลังถูกหมากัดเลยเข้ามาช่วยห้าม

แต่ด้วยความที่อายุเยอะแล้วเจ็ดสิบแล้วแข้งขาไม่ค่อยดีฮะ
ปรากฏว่าพลาดท่าล้มพอล้มปั๊บ โอ้โหเรียบร้อย

ปีโป้ตอนแรกกัดน้องสรินทิพย์อยู่นะฮะ
มันเปลี่ยนเป้ามาแล้วมาขย่ำคุณยายฮะ

แล้วจังหวะนั้นหลานชายก็เลยเข้าไปเพื่อที่ต้องการจะแยก
ก็โดนกัดไปด้วยอีกคนหนึ่งสามคนครับ
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้หลานชายหลานสาวอาการดีขึ้นและกลับมาบ้านได้แล้ว

แต่คุณยายเนี่ยยังน่าเป็นห่วงนะครับ

หลังจากนั้นคุณคุณยายคุณย่า

ขาเขาไม่ค่อยดีอะเขาแก่แล้วเนอะ

งวดก่อนมันเคยกัดลูกชายทิ้งแล้ว

ทุกคนก็ตกใจแล้วก็กลัวกันไปหมดเลย

ก็เลยมีการประกาศไปตามเพจต่างครับ
โดยเฉพาะเพจคนรักพิษบูนะครับ
เพราะว่าหลายคนเขาก็ยังรักยังนิยมในพันธุ์นี้นะ

คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยก็ติดต่อไปได้
ตอนนี้ประกาศหาคนรับเลี้ยงใครพร้อมเชิญนะครับ
ระหว่างนี้เองเราลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ไปดูกันหน่อยฮะบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง
นี่ฮะ คุณลองฟังเสียงดูนะ
โอ้โหมันเห่าแบบ มันเห็นคนแปลกหน้านี่มันเห่าสู้มากครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
นี่คือปีโป้ครับ ตัวตัวใหญ่ฮะแล้วโอ้โหมันเห่าทีในเสียงคนสะดุ้งนักข่าว ตัวใหญ่มาก
เราตกใจ เจ้าของบอกว่าเลี้ยงปีโป้มาเนี่ยนะ
มันเคยกัดเขามาแล้วด้วยนะครับอยู่ระหว่างการหาฟาร์มเพื่อจะรับไปเลี้ยงต่อ
เดี๋ยวก่อนก่อนเกิดเหตุกับคุณยายเนี่ยมันเคยกัดมาแล้วครั้งหนึ่งกัดเขาใช่ไหม
กัดคนในบ้านกัดเจ้าของเนี่ยก็อยู่ระหว่างการหาฟาร์มเพื่อจะรับเลี้ยง
แต่ยังไม่ทันจะได้ฟาร์มก็มาเกิดเหตุการณ์ล่าสุดขึ้น
ดังนั้นตอนนี้เอาล่ะยังไม่มีใครติดต่อไป

ถ้ายังไม่มีใครติดต่อมาเพื่อรับเลี้ยงต่อ

คาดว่าน่าจะเป็นที่ชนบุรี
จากสมุทรปราการจะพาไปชนบุรีต้องแยกเลี้ยงก่อน

แต่ถ้าเย็นนี้ไม่ทันอาจจะพรุ่งนี้เช้า

เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ
คือหมาแต่ละพันธุ์เราต้องเรียนรู้จากนิสัยเขาให้มากนะคะ
ทำความรู้จักเขายิ่งเขาเป็นหมาที่ตัวใหญ่พลังเยอะ

มีอะไรให้เขาได้ผ่อนคลายความเครียดด้วยนะคะ